ยังคงอยู่กับในพื้นที่กรุงเทพมหานครนะครับ
บรรยากาศสงกรานต์เริ่มต้นขึ้นแล้วแล้วก็ค่อนข้างจะคึกคักครับ
สงกรานต์วิถีไทยในกรุงเทพมหานครปีนี้กระทรวงวัฒนธรรมเนี่ย
นำสงกรานต์สี่ภูมิภาคมารวมเอาไว้ที่เดียว ค่ะ
คนไปเที่ยวจะได้เที่ยววันเดียวแล้วก็เที่ยวแบบครบครันนะครับ
ไปติดตามบรรยากาศล่าสุดนี้พร้อมกันกับคุณดิรดาวิชัยดิต
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามครับ
ค่ะ

นักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาตินะคะต่าง
ที่วัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามราชวรมหาวิหารแห่งนี้ค่ะ
เคราะห์เพื่อที่จะเป็นการเปิดประเพณีสงกรานต์อย่างเป็นทางการค่ะ
ที่วัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามราชวรมหาวิหาร
แห่งนี้นะคะตั้งแต่ช่วงบ่ายค่ะ
ก็พบว่าคลึกคลื้นไปด้วยพุทธศาสนิกชนนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ
ที่เดินทางมาชมความงดงามของพระพุทธศัยญาติหรือว่าพระนอนวัดโพที่มีชื่อเสียงและงดงามของไทยค่ะ
ซึ่งวันนี้ทางวัดนะคะได้จัดประเพณีงานสงกรานนามัศกาลพระพุทธศัยญาติขึ้น
เป็นวันแรกค่ะเริ่มต้นงานด้วยพิธีเจริญพระพุทธมนต์นพเคราะห์พระพุทธไสยญาติ
โดยมีพระเทพวีราพรเจ้าอาวาสวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามราชวรมหาวิหาร
เป็นประธานฝ่ายสงฆ์และนายสุวพันธ์ตันยุวัฒนะรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี
เป็นประธานฝ่ายคารวาสค่ะ พิธีนี้นะคะก็จัดขึ้นบริเวณลานพระวิหารพระพุทธไสยาสน์ที่เต็มไปด้วยพุทธศาสนิกชนที่เข้าร่วมพิธีด้วยความศรัทธาค่ะ
ถือเป็นการเปิดประเพณีสงกรานต์อย่างเป็นทางการ โดยก่อนที่จะมีการร่วมพิธีเจริญพระพุทธมนต์นพเคราะห์นะคะ
พระนอนที่วัดโพแห่งนี้นะคะได้รับการยกย่องว่าเป็นพระพุทธศัยญาติที่มีพุทธลักษณะงดงามเป็นอันดับต้นๆของประเทศ
พระพุทธศัยญาติจะทำให้ชีวิตร่มเย็นเป็นสุขค่ะ
นอกจากนี้นะคะภายในงานประเพณีสงกรานต์นมัสการพระพุทธไสยญาติวัดพระเชตุพนพุทธศาสนิกชน
ก็สามารถที่จะเข้าร่วมกิจกรรมต่างตามวิถีไทยได้
ที่ทางวัดได้จัดขึ้นนะคะอาทิการส่งน้ำพระพุทธมนต์การไหว้พระประจำวันเกิด
กิจกรรมก่อพระเจดีย์ทรายขนทรายเข้าวัดและไหว้พระพุทธบาทจำลองค่ะ
รวมถึงนะคะตลอดไปจนถึงวันที่ สิบเจ็ด นี้นะคะ ทุกวันค่ะจะมีการแสดงทางศิลปะวัฒนธรรมประจำถิ่นในแต่ละภาค
เพื่อที่จะให้ประชาชนนั้นได้สัมผัสกลิ่นอายของวัฒนธรรมทั้งสี่ภาคค่ะ
ที่คนกรุงเทพนั้นเพียงแค่เดินทางมาที่วัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามราชวรมหาวิหารแห่งนี้
ก็จะได้เที่ยวกับเทศกาลสงกรานต์ประเพณีสงกรานต์ตามแบบวิถีไทยทั้งสี่ภาคครบทั้งประเทศไทยค่ะ
ขอเชิญชวนนะคะให้ประชาชนเดินทางมาที่วัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามราชวรมหาวิหารแห่งนี้ค่ะ
ซึ่งงานจะจัดขึ้นไปจนถึงวันที่ สิบเจ็ด นะคะ และงานจะมีทุกๆวันค่ะ ตั้งแต่เวลา แปด นาฬิกาถึง ยี่สิบ นาฬิกา
ดิตลดาวิชัยดิตข่าวไทยรัฐทีวี รายงานสดจากวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามราชวรมหาวิหารค่ะ
ขอบคุณครับคุณดิรดาครับเรื่อยไปนะครับเริ่มต้นขึ้นแล้วตั้งแต่วันนี้คุณผู้ชมสามารถไปเที่ยวเยี่ยมชมกันได้
ไปกราบสักการะขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้นะครับในช่วงสงกรานต์แล้ว